คนร้ายสายหมู่มูเตลูค่ะที่อุบลราชธานี
คือคนร้ายคนนี้เขาไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้ออยู่หลายแห่ง
แต่ต้องบอกก่อนว่าสุดท้ายโดนจับได้นะคะ
แต่ก่อนออกไปก่อเหตุเขาดูเลิกดูยามทุกครั้ง
ครั้งนี้ดูแล้วเลิกไม่ดี
รู้ตัวนะว่าเลิกไม่ดีแต่อยากลองของ
ไม่ดีจริงหรือเปล่าอ้าวไม่ดีจริงสุดท้ายคือโดนจับจริงนะคะ
นี่เป็นภาพนาทีที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานี
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถคนร้ายที่วิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
คือก่อเหตุเสร็จออกจากร้าน
ตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดิบพอดี

คนร้ายเห็นตำรวจเลยหนีเร่งเครื่องหนีไปตามถนนแจ้งสนิท
บ้านทุ่งบูรพาเป็นถนนลูกรังด้วยรถจักรยานยนต์ก็เลยล้ม
ตำรวจก็เลยวิ่งไปคว้าตัวตอนแรกคว้าตัวไม่ทันนะคะ
คว้าได้แค่กระเป๋าเป้หนึ่งใบ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มิถุนายน
สุดท้ายพอตรวจสอบในกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือ
วิกผม หมวกรองเท้าผ้าใบเสื้อกางเกง
เจอหลักฐานเหล่านี้เลยรู้ตัวไงคะ
ว่าเจ้าของหรือว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยคือใคร
นายพันธารานิธิรัฐประพากุลอายุสามสิบหกปี
และรูปภัณฑ์สันธารมันตรงเลย
กับคนร้ายที่ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อในหลายพื้นที่
ตำรวจเลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ
สุดท้ายโดนควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือเจ้าตัวเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจ
เจ้าตัวบอกว่าติดพนันออนไลน์

แม่ป่วยเป็นโรคไตก็เลยตัดสินใจก่อเหตุ
และก่อนลงมือก่อเหตุแต่ละครั้ง

เปิดแผนที่อะไรในแอปพลิเคชันต่าง
แล้วรู้หมดเลยตรงไหนมีกล้องวงจรปิด

ตรงไหนเป็นทางลัดที่พอจะหลบหนีได้
ศึกษาแม้กระทั่งการทำงานของตำรวจ

จุดทูบเก้าดอกดูยามอุบากอง
เป็นการดูเลิกยามที่เป็นตัวเลขค่ะ

ครั้งล่าสุดเหมือนที่มิ้วบอกคุณผู้ชมจริงแล้วดูเลิกแล้วนะ
แล้วผลออกมาคือเลิกไม่ดี

ไหนลองดูซิสุดท้ายเนี่ยลองของแล้วก็โดนจับจริงค่ะ ออกตามตามตามตามย่ามกับจุดถูกออก บังเอิญว่ามือเนี่ยผมออกผมเจตนาออกแบบบ่ผิดเวลาออกแบบลักษณะแบบ เคยพี่เคยเห็นย่ามย่ามอุบากองอยู่พี่ย่ามอุบา
ลาบไม่มี มันมีไพ่ไง มันมีไพ่ อืม
ผมก็ฮู้ผมก็ฮู้ผมก็ลองเบิ่งว่ามันสิแม่นอีหลีบ่แม่นอี

คุณผู้ชมคะตำรายามอุบากองเป็นยาม

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาใช้สำหรับการหาเลิกดีค่ะ
หาเวลาดีก่อนออกจากบ้านก่อนเดินทางก่อนออกรถใหม่
ก่อนไปเจอลูกค้าหรือว่าทำการสำคัญต่าง
ไม่ใช่ดูเพื่อออกไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะตัวนายพันธาราไม่ใช่แค่สายหมู่ดูเลิกดูยามก่อนก่อเหตุนะคะ
เขาศึกษาข้อกฎหมายด้วยเขาบอกว่าเนี่ยนะเวลาเขาก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยนะ
จะไม่ใช่ความรุนแรงจะพูดจาภัยร้อขอโทษผู้เสียหายด้วยซ้ำ
ไม่ใช้อาวุธนะ ไม่ใช้ยานพาหนะด้วยนะ
เผื่อถูกจับบทลงโทษจะได้ไม่หนักจนเกินไป
นี่ศึกษากฎหมายก่อนก่อเหตุด้วยค่ะแต่สุดท้ายยังไงคะ
หนีไม่รอดโดนจับอยู่ดีและตำรวจไม่ใช่ดำเนินคดี
แค่เหตุการณ์ล่าสุดอย่างเดียวเขาย้อนไปหมดเลยนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกห้าหกหก ก่อเหตุมาแล้วรวม แปด คดี
และแต่ละคดีมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้หมดเลย
แล้วพอเอาภาพมาให้เจ้าตัวดูเจ้าตัวยอมรับว่าใช่จริง
คือคนในภาพตามกล้องวงจรปิดจริงก็เลยถูกแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ไปหลายกระทงเลยล่ะค่ะ